ดูเรื่องราวของนายเวชสุวรรณลักษณะเมคาจันนัฐกาศ
พูดแบบนี้หลายคนเอ๊ะใครนะใครนะแต่ชื่อแปลกดีนะ
เวชสุวรรณลักษณะ

นามสกุลเมคาจันนัฐกาศ
นี่คือชื่อของเนโคฟาทูรานะครับ

แต่ว่าฉายาที่ชาวโซเชียลรู้จัก
แล้วก็เด็กหลายคนรู้จักก็คือ
เนโฮฟาทูราเจ้าสำนัก ดาบทาบูรากิ
เพราะว่าตัวเขาที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้
เพราะว่าเขาสร้างบุคลิกตัวตน

แล้วก็บอกว่าผมเรียนนินจามา

แล้วก็ปีนผาไต่ต้นไม้ผมถนัด

ลักษณะแบบมีความรู้ความสามารถเหมือนนินจาในประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับหลังจากนั้นก็มีเด็กที่ชื่นชอบนะครับ
คือเรื่องราวของเนโฮฟาทูราต้องบอกไว้ก่อนว่า
มีทั้งที่ชอบตื่นเต้นกับตัวเขาเนี่ย
และที่เกลียดหมั่นไส้ตัวเขาครึ่งต่อครึ่ง
เพราะเรื่องราวหลายวีรกรรมเหลือเกินที่เกิดขึ้นกับตัวเขานะครับ

มีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบขวบสามคน
เข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์
บอกว่าลูกของเธอไปสมัครเข้าเป็นสิทธิ์
เพื่อจะไปเรียนฟันดาบแต่ปรากฏว่าเนเนี่ยนะ
บอกว่าต้องทำพิธีไหว้ครูก่อน
ให้เด็กทั้งสามอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดซะ
แล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวมานอนราบกลางห้องนะ
เดี๋ยวครูเนรจะทำพิธีให้
เอาฟองน้ำปิดตาไว้

ครูเนกำลังเขียนศักดิ์อะไรสักอย่าง

กรีดเลือดเอามาเขียนที่ตัวเองเหมือนเป็นคาถาอาคม
แต่หลังจากนั้นเหมือนมีอะไรมาสอดใส่

ครูเนยังตามออกมาบอกอีกว่า
ถ้าครั้งหน้าจะทำพิธีที่จะเลิกเรียน

ต้องมาทำพิธีไหว้อีกครั้งแบบนี้

เด็กไม่กล้าบอกแม่จนกระทั่งอีกวันเด็กบอกแม่
แล้วแม่พาไปแจ้งความที่โรงพักแล้วก็ครูเนร

ถูกควบคุมตัวแล้วก็ถูกฝากขัง
เพราะว่าต้องอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
ฝากขังอีกสองสัปดาห์นะครับ

คนอื่นด้วยทำให้ผู้ปกครองอีกหลายคน

มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของฉันบ้างหรือเปล่า

เพราะกลัวว่าลูกหลานจะเสื่อมเสียชื่อเสียง

เพียงพฤติกรรมทำอนาจารย์เด็กเท่านั้น

ซึ่งตอนนี้ตำรวจจะงดให้ข่าว

บอกว่าไม่ได้เอาอวัยวะเพศไปสอดใส่เด็ก
แต่อย่างใดเป็นแค่ไข่ไก่เท่านั้นเอง
บอกแบบนี้ แต่เด็กไม่เห็นไง อ้างแบบนั้นก็ไม่ได้
ชาวบ้านก็ช่วยในการตามจับกลุ่มตัว
หลังจากที่ทางผู้ปกครองพาเด็กไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว

ปรากฏว่าไม่เจอตัวมีคนในบ้านตะโกนออกมาว่า

ชาวบ้านและตำรวจไม่เชื่อรอกันยันค่ำตีหนึ่ง

กระโดดข้ามไปอีกสองสามหลังหนี
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมถึงขนาดว่า
เกลี้ยกล่อมให้ลงมาเถอะใช้วิชานินจาลงมา

ตอนนี้สำนักที่พระรามสองซึ่งเป็นบ้านเช่าที่นายเนเขาเช่าอยู่

ทางเจ้าของบ้านเช่าได้ขอให้ตำรวจโรงพักท่าข้าม
อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย
ญาติของเนนำรถหกล้อมาขนย้ายทรัพย์สินออกจากบ้านเช่า
เพราะตอนนี้ไม่ไว้ใจแล้ว
ที่ผ่านมาเจ้าของบ้านเช่าบอกว่าให้เช่าในราคาเดือนละ หกพัน บาท

แต่ไม่มีการทำสัญญาเช่าเพราะอะไรรู้ไหม

ถ้ามาเปิดสอนเป็นสำนักดาบสอนให้ความรู้แก่เด็กโอเคไม่เป็นไร
มาสอนเถอะไม่ต้องทำสัญญงสัญญาอะไรหรอก
แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไล่ออกทันทีนะครับ
ทั้งนี้ระหว่างการขนย้ายเข้าของออกจากบ้านเช่า
ยังมีลูกศิษย์แวะเวียนมาดูนะฮะ
มาดูว่าเนโฮฟาทูล่าเป็นยังไงบ้าง
จริงเขาไม่อยู่บ้านแล้วนะถูกจับไปแล้ว

พิธีกรรมดังกล่าวเป็นพิธีเฉพาะของสำนักดาบ

แต่ทางตำรวจเกรงว่าจะกระทบกระทั่งกับชาวบ้านแถวนั้น
ก็เลยขอให้กลุ่มสิทธิ์เนกลับไป
เพราะมีชาวบ้านในระแวกนี้ที่ทราบข่าวไม่พอใจ
ในการกระทำของเนโฮฟาทูราอย่างมาก
แล้วก็มารอรุมประชาธรรมอยู่ด้วย
เพราะเข้าใจว่าตำรวจจะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แต่เมื่อทราบว่าตำรวจดูแลการย้ายเข้าของเท่านั้น

แล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะครับ
ตอนนี้ต้องรอตำรวจสืบสวนสอบสวน
เพราะเนเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าก็เคยแวะเวียนมาดูนะ
เนเขาก็สอนฟันดาบเด็กจริง
แต่เอ๊ะทำไมเป็นแต่เด็กผู้หญิง